จะพาไปทำบุญที่นี่เนี่ยเขาบอกว่า
มีต้นตะเคียนให้ขอโชคขอลาบด้วย
อยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละเมื่อกี้ไปเที่ยวมาแล้วก็มาทำบุญต่อเลย
แล้วก็นอกจากนี้ไปไหว้หลวงปู่ทวดกันสักหน่อย
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ประชาชนนิยมไปมากเลยนะ
วัดป่าคำหัวช้างอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ
ประชาชนที่เดินทางกลับมาจากเที่ยวสงกรานขอนแก่น
ก็ต้องมาแวะกราบหลวงปู่คำหัวช้าง

ขนาดหน้าตักนี่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร
และสูง สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร
แต่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือหัวใจของหลวงปู่ทวด
เขาจะมาปิดทองกันนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าขององค์หลวงปู่ทวดนี่แหละ
เรียกว่าก็เป็นการขอพรแหละให้โชคให้ลาบให้มีสิริ

แต่ไม่แค่นั้นประชาชนก็ยังไปแวะไหว้
ขอโชคลาภที่ต้นตะเคียนขนาดใหญ่ด้วย

ใช่ค่ะแล้วแต่ความเชื่อเลยบางคนก็หลอดขอพร
บางคนก็ปะแป้งค่อยรูปค่อยทา

ก็ขอโชคลาภกันไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
ประชาชนก็ลังไหลกันมาไม่ขาดซ้ายแวะเวียนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็นำพระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดมาประดิษฐานอยู่หน้าโรงทานกันด้วย
คือทางวัดเขาจัดเตรียมเอาไว้แบบนี้แหละให้ประชาชนที่เดินทางผ่านมา
มาแวะกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ส่งน้ำพระกันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่ามันสบายใจ ได้เข้าวัดได้ทำบุญ ได้ทำใจให้สบาย อืมใช่
ได้แบ่งปันบ้างเงินเล็กน้อยนี่นะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญก็ถือว่าได้บุญได้สิริมงคลด้วยความโชคดี